การที่ต้องบอกว่าเห็นภาพเหตุการณ์แล้วก็สลดนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชครับท่านผู้ชมครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็เห็นภาพที่น้องที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของแม่
แล้วรถจักรยานยนต์ล้มถูกรถบัสที่ตามมาทับจนเสียชีวิต
คราวนี้คล้ายกันแต่ว่าเกิดขึ้นบนรถไฟ คนเสียชีวิตคือแม่นะ ค่ะ
สถานีรถไฟตรงเนี้ยคลองจันดี รถไฟกำลังจะจอดที่สถานี
แต่ว่าตรงโบกี้นี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีเด็กกำลังจะก้าวเท้าลงก่อนที่รถไฟจะจอด
ใช่ค่ะคือยังไม่ได้จอดสนิทนะคะก็ก้าวเท้าลงมาแล้ว
แม่เขาก็พยายามดึงลูก แต่ว่าพลัดตกลงไปทั้งคู่ แล้วภาพเหตุการณ์เนี่ยผมดูภาพชัดแบบละเอียดแล้วนะ ค่ะ
จำเป็นต้องเบลอไว้หน่อยสำหรับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ามัน สยดสยองนะ
ตอนที่ตกลงมาทั้งคู่เนี่ยแม่พยายามผลักลูกให้พ้นจากรางรถไฟ
มันจะมีช่องว่างระหว่างขอบปูนกับตัวรางรถไฟที่เป็นรางเหล็กอยู่
ผลักลูกแต่ตัวแม่ยังติดอยู่ แล้วก็ถูกรถไฟทับ ใช่
ลูกเนี่ยบาดเจ็บ แต่แม่เนี่ยเสียชีวิต ใช่ ถูกต้องนะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่นางสาวเบนเจวันดวงสุวรรณอายุยี่สิบเอ็ดปีพร้อมกับลูกสาววัยสองขวบ
ตกลงมาจากขบวนรถไฟสายกรุงเทพกันตังขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับ
ก่อนที่รถไฟจะเข้าจอดที่สถานีคลองจันดีอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นกำลังชะลอจอดอยู่เนี่ยนะฮะ
นางสาวเบนเจวันเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ส่วนลูกสาววัยสองขวบก็โชคดีนะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
จากการสอบถามในสถานีรถไฟคลองจันดีทราบว่าผู้ตายโดยสารรถไฟมากับรถไฟขบวนนี้
เพื่อจะมาลงที่สถานีนี้นี่แหละสถานีรถไฟคลองจันดี
ก็จะลงกับลูกสาวมีแม่ของผู้ตายเนี่ยรออยู่ที่สถานีรถไฟ
แต่ปรากฏว่าในช่วงเกิดเหตุก่อนที่รถไฟจะจอดสนิทนะ
ในภาพเนี่ยคือลูกสาวเหมือนกับจะก้าวเท้าลง
แม่ก็เลยพยายามที่จะฉุดไว้แล้วก็ตกลงไปทั้งคู่นะฮะ
ส่วนคนที่เป็นแม่ถูกรถไฟทับร่างนะครับ
แล้วก็ลากไปไกลกว่าหกสิบเมตรเสียชีวิตคาที่
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ บอกว่า
เขาก็เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้นะ
ชื่อว่านายสมชัยพลกูลนะครับ
บอกว่าเขากำลังมารอผู้โดยสารที่สถานีรถไฟเหมือนกันนะครับ
ก็มารอผู้โดยสารที่จะลงรถไฟอยู่เป็นประจำ

ช่วงเกิดเหตุอยู่ข้างป้ายสถานีรถไฟ
ระหว่างนั้นเห็นผู้ตายพลัดตกลงมาพร้อมกับเด็ก
แล้วรถไฟก็ลากผู้ตายไปกับรถ
ส่วนเด็กนอนอยู่กับที่
ก็เลยรีบตะโกนบอกให้นายสถานีส่งสัญญาณให้รถหยุด
เดินยังไงก็เลยตกลงมา
ตกลงมา แกก็จะ มีโอกาสให้ไป ช่วยเด็ก
ตัวของแกไปพร้อมกับรถ
ผมก็จะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้
เพราะว่ารถกำลังเคลื่อนอยู่
ผมต้องโบกมือให้ทางสถานี หยุดรถก่อน หยุดรถผมก็เลยดึงเด็กออกมา
ตอนนี้ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับทางญาติก็นำไป บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดนิคมเทพารามอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ
ก็มีเพื่อนบ้านมีครอบครัวที่เดินทางมาที่วัดกันด้วยความโศกเศร้านะ
นางเรนูดวงสุวรรณอายุหกสิบห้าปีเป็นแม่ของผู้ตายนะครับแล้วก็เป็นยายของเด็กที่ตกลงมาพร้อมกับแม่นะ
บอกว่าลูกสาวไปเยี่ยมญาติมาก็ไปกับหลานสาวก็คือลูกของผู้ตาย
วันนี้ต้องเดินทางกลับบ้านนะครับนัดเจอกัน ระหว่างทางที่ตำบลจันดีนะครับบ้านเนี่ยอยู่สงขลา
ระหว่างที่รถไฟกำลังจะจอดเทียบชาญชาลา ลูกสาว กับผู้ตายเนี่ยยืนอยู่ตรง ประตูรถไฟนะครับ
ขบวนกำลังจะเข้าเทียบท่าที่ชาญชาลาก็เห็นว่าหลานเนี่ยจะก้าวเท้าลงรถไฟ
ลูกสาวก็เลยรั้งเอาไว้นะพยายามจะเอื้อมมือไปแล้วก็ไปดึงลูกเอาไว้
แต่พลัดตกลงมาทั้งคู่วินาทีนั้นนะ นางเรนูที่เป็นยายเนี่ย
เป็นแม่ของผู้ตายบอกว่าเห็นกับตาเลยเพราะยืนรออยู่ นะ ยืนรออยู่
ตอนที่ร่วงลงมาทั้งคู่แล้วตกลงมาเนี่ยลูกสาวเนี่ยยังได้ผลักหลานให้พ้นออกจากจุดที่เป็นราง
ที่เป็นล้อของรถไฟทำให้ลูกสาวถูกรถไฟทับจนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
ส่วนหลานสาววัยสองขวบนะครับทางคุณยายบอกว่าก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อย
ก็โชคดีที่ไม่บาดเจ็บมากแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจนี่แหละ
เพราะว่ายังตกใจอยู่ร้องไห้ตลอดเวลาไม่ยอมพูดคุยกับใครเลย
ขณะที่สามีของผู้ตายตอนนี้เป็นอาสาสมัครทหารพรานอยู่นะครับ
ก็โศกเศร้าเช่นกันแล้วก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้น
ญาติจะชาพนักกิจศพนางสาวเบญจวรรณ วันอาทิตย์ที่สองธันวาคมนี้นะฮะ